แค่นี้พอแล้วเราทำงานแล้ว ไม่มีเนอะ
ชีวิตเปลี่ยนไปยังไงบ้างแต่งงาน ไม่อะไรเลยเหมือนเดิมเลย อาทิตย์ที่ผ่านมาทำให้หนูได้พูด นี่นี่นี่นี่นี่นี่สวยมาก นี่ อาซาว่าเห็นพี่หมูเขาลงอยู่ พูดได้เต็มปากว่า อันนี้ชุดอาซาว่า อาซาว่า นี่ อาซาว่าอันนี้อาซาว่า แต่ชอบแสงวันนั้นมากเลยแสงสวย ทำไมถึง
แสงสวยมากเลยสีเนี้ยสวยมากเลยถ่ายรูปถ่ายรูปสวย พี่รู้ไหมว่าแบบ
ทุกคนอยากได้แจกันคือเริ่มจากไอ้แจกัน

ไอ้ทีมงานนี้จากกันที่มันเป็นลายคลามอะค่ะ
ที่มันเป็นลายจีนคือหนูอยากได้แบบ
พอเลือกมาแล้วก็เลยแบบเลือกจากการอันนี้แบบ
ลักษณะแบบนี้ให้มันอยู่ในการตกแต่ง
ก็เลยจะกลายเป็นสีนี้สีน้ำเงินสีฟ้า
จากการสั่งมาจากเมืองจีนไม่ใช่ของเมืองไทยนะคะ
เพราะว่าเมืองไทยไม่มีลายใจกันแบบนี้
แล้วทุกคนก็คืออยากได้ แจกัน ตอนนี้เอาที่แบ่งมา บ้างมีแต่คนอยากได้ ยายเมย์ ทำไมเธอไม่มาบอกฉันบ้านฉันเต็มไปหมดเลย จริง จริงจริงลายที่แบบน่ะ เออ เมย์เอาจริงถึงเวลาที่เธอต้องบอกแล้วเจ้าบ่าวเธอไป ของย่าของ ย่าอย่าสิ เก็บไว้แต่งงานตัวเอง นั่นนั่นนั่นนั่น มีแต่คนอยากได้แจกัน
เจอมาจากไหน เพราะเขาบอกว่า เจ้าบ่าวคุณหนุ่มก็ถามเขาทำอะไรเขาอยู่ Google หนุ่ม ใจดี ใช่เขาอยู่ ไปเจอไปรู้จักกันได้ยังไง

เพราะว่าเมย์เนี่ยอยู่เป็นโสดมานานมาก
ต้องยอมรับเมย์ทำรายการกับเราจะรู้ว่าเมย์เป็นโสดมานานแล้วฉันเพิ่งรู้ความลับว่าโป๊ะ
แตกก็เพราะกรรชัยเหรอ ไม่เพราะว่าพี่หนุ่มอาจจะเห็นรถนั่นแหละเพราะ เขาจะมารอรับหนูบางวันอะไร อย่างเงี้ยเพราะ พี่หนุ่มลงไปพร้อมหนูส่วนใหญ่เออว่ามีคนมารับผมก็จะ แอบแอบดูอยู่ ผมแอบดูเออไม่ใช่ลง ตอน กลับเออตอนที่คุณไม่ กลับแล้วคุณ คน อื่นก็ลงไปไม่เห็นมีแกเห็นคน เดียวเพราะหนุ่ม ชอบหลับไง หนุ่ม ชอบหลับก่อน อ๋อ เหรอ ใช่ ตอนลงตอนลง ไป ต้องลงไป พร้อมกันเพราะเขาไม่ได้มา รอ

กลับบ้านกับช่องอะผมก็จะลงกลับบ้านก็จะลงไปกับน้องส่วนคุณไม่กลับคุณก็จะไม่ค่อยรู้อะไร
เพราะคุณจะต้องยืนเมาส์ถึงคนนู้นคนนี้คนนี้ก่อน แต่ละอีหนุ่ม ฉันก็ต้องยืนคุยงานนู่นนี่นั่นเปล่าวะ เป็นเวลากี่ปี สามปีค่ะ คือจริง ๆ วันนั้นน่ะที่แบบ

ทำไมเห็นพี่บอลร้องไห้เยอะจังอะไรอย่างนี้
คือจริงมันมีเรื่องของแบบความสูญเสียบางอย่าง

ทำไมเราสองคนถึงรู้สึกแบบนั้นในวันงานอย่างนี้
คือคนที่ทำให้หนูรู้จักกับพี่บอลได้วันนี้

ซึ่งเป็นญาติพี่บอลค่ะเป็นแบบน้องชายที่ทำให้

พี่บอลมองข้างบนตลอดเวลาใช่
น้องเขาที่เป็นพลังให้เขาแบบกล้าที่จะมาคุยกับหนู

นั่นแหละหลายคนก็จะไปแบบไปตีความรู้สึก

มันเหตุผลนี้ลูกพี่ลูกน้อง
คือเขาเป็นเพื่อนของเพื่อนหนู
คือเพื่อนหนูแต่งงานแล้วเขามีเพื่อนผู้ชาย

เขาสนิทกันป่าหนูเจอกันก่อน

ยังไงอะคนอื่นไม่ง่ายเหรอไม่ใช่
ไม่ใช่แบบเขาเป็นคนสบาย
ดูไม่แบบไม่มีท่าเยอะ

ไม่ต้องมีอะไรต้องคิดเยอะ เขาชอบเขาบอก
เขาก็พูดตรงเขาก็ชัดเจนใช่ นี่แหละผู้หญิงจะอย่างนี้ ไม่เอาไงรถเมล์ฉันทำงาน
ผู้หญิงมาตั้งเยอะตั้งแยะไม่เห็นจะเคยมีผู้ชายคนไหนให้มาจีบอะ อันเนี้ยรถเมย์เนี่ยมีคนนู้นคนนี้ให้
เพื่อนพี่เนี่ยนะโอ้โหชอบรถเมย์ทุกคน

คนนั้นเห็นไหมที่อยู่เกาะสมุยก็บอก
อืมฉันด้วย เพราะว่านางเป็นผู้หญิงแบบเรียบร้อยแบบผู้หญิง

เพลงของคุณพุ่มพวงดวงจันทร์ร้องไห้
กับอะไรสักอย่างอะเออ แต่วันเสาร์ที่ผ่านมาทำให้หนูได้พูดกับใครได้เต็มปากนะ คุณหนุ่มกับคุณมดดำไป พูดว่า

ตั้งแต่สิบโมงพี่ก็โทรหา แล้วไง บอกว่าไงรู้ป่ะหนุ่ม
เขาก็พูดแล้วก็เธอเป็นญาติพ่อญาติ
แล้วแบบทุกคนก็ต้องวุ่นวายหมดกับหนุ่ม พอนางมา

นั่นมาอย่างนี้พี่หนุ่มจะไปเช้าขนาดนั้น

ไม่หนูไปคิดว่าพี่หนุ่มจะไปเช้าขนาดนั้น เราคุยกันวันนั้นแล้วว่าไม่ต้องไปหรอก ก็ใช่ไง สิบเอ็ดโมงครึ่ง

แต่ว่าตอนที่เข้าไปตอนที่ไปถึงเนี่ย

แล้วพอเขาบอกว่ายังไม่ยังไม่ออกจากบ้านไง
พี่ก็เลยนู่นวนรถกลับไปจอดอยู่ที่เอ็มบาซี่

เอมเบอร์ซี่พอประมาณสักสิบเอ็ดโมงอะถึงจะ วนกลับมาใหม่
แล้วก็เข้าไปก็เจอคุณประวิทย์ก็เลยไปนั่งคุย

เท่าไหร่ฉันก็รู้ว่าเขาแกะเองเขารู้เนอะ

อุ้ยไม่อย่าพูดถึงหลักพันสิ

พี่ไม่มีตังค์ติดตัวไปสักสลึงเลย

พี่ต้องยืมคนลดห้าพันใส่ไปรถเมย์ก่อน

คือมึงไม่ฉีดหน้าตัวเองกันไป

ไม่วันนั้นอยากใส่มากกว่านั้นแต่ไม่มีตังค์

แล้วแล้วคนรถก็ไม่มี

ไม่เป็นไรพี่ไปแค่พี่ไปหนูก็ดีใจแล้ว ไม่ต้อง

เพราะว่าซองที่เราใส่เงินมันมีชื่อเราเขียนใหญ่เยอะๆใหญ่อยู่

ซองก็ไม่ได้เอาไปขอยืมซองแดงเขาเขียนด้วย

ถามเจ้าสาวว่าแล้วพอหลังวันแต่งงานมันมีอะไรมั้ง

กินชาบูหิวข้าวมาก

ก็กลับไปเก็บของแล้วก็หิวข้าวมาก

ครับ อันนี้เป็นก็คืออยู่ในอยู่ที่เรือนหอของเราเลยไม่รู้
ที่บ้านที่บ้านพี่บอล อ๋อแล้วแล้ว

โอ้ไกลอยู่ลูก ไม่เท่าไหร่นะไม่เท่าไหร่หนูอาจจะชิน เขาชินแล้ว
ฉีดมันอยู่เส้นศรีนครินเหมือนกันไงคะคือเป็นจีนต้องแต่งสะพ้ายต้อง
แต่งเข้า ถ้าเป็นไทยนะผู้ชาย แต่งเข้าเหรออ๋อ
เลย ไม่เคยรู้เลยว่าแบบพอพอมาถึงวันนี้เลยเริ่มรู้สึกว่า
ถ้ามีลูกมีลูกชายอาจจะแบบรู้สึกสบายใจกว่ามีลูกสาวหรือเปล่า
อะไรอย่างเงี้ยอืมพอมีลูกสาววันหนึ่งไม่เคยรู้สึกไงคะว่า
ป๊ากับม้าจะรู้สึกอะไรเลยหูแต่พ่อรู้สึกเยอะมาก
ต้องไปเป็นสมาชิกบ้านอื่น แม่ยังรู้สึกว่าเขาเจอ แต่พ่อร้องไห้เลย
มันกำหนดได้เหรอ แต่งเข้าแต่งเข้าไม่ได้ แต่งเข้าบ้าน
ผู้ชายคนไทยแต่งเข้าบ้านเมีย เออใช่ ก็นี่ไง
ใช่ แต่หนุ่มก็ไม่ให้มายูมีไง อ๋อ มายูเป็นทอม